เหตุการณ์นี้นะฮะก็เตือนกันเป็นประจำ
เมาไม่ขับเนี่ยถูกต้องแล้วแต่จะหลับก็เอาให้เป็นที่เป็นทางหน่อยก็แล้วกัน
โคราชนะฮะคุณป้าท่านหนึ่งหลับอยู่กลางถนนที่อำเภอพิมายครับไปดูนะฮะ
นอนกลางถนนจริงๆนะครับทุกผู้ชมครับ คือเมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่งมีข่าวว่าลุงคนหนึ่งแกก็เมาหลับอยู่กลางถนนอย่างเนี้ย รถทับเลยนะ โชคดีไม่ตายนะ ค่ะ ค่ะ
นี่คุณป้าตื่นขึ้นมานี่ยกมือไหว้ขอโทษใหญ่เลยตำรวจบอกไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษหรอกแต่ทีหลังจะมานอนอย่างนี้อีก

กลางถนนจริงจริงนี่ถ้าเขาไปเห็นกันก่อนทำยังไงเนี่ย

ทุกผู้ชมครับนี่ฮะโอ้โหคุณป้าท่านนี้นะครับ

บอกมีคนนอนอยู่กลางถนนอันตรายมาก
อยู่ที่ถนนรอบสระเพลงสระโบราณ

วกวนอะนะไม่รู้ว่าไปอะไรยังไงมานะครับ
สุดท้ายเนี่ยบอกว่าอยู่คนเดียวนะไม่มีสามีไม่มีลูก
ตั้งสติได้หน่อยนึงคิดว่าตำรวจจะมาจับ แกนั่ง ร้องไห้มามายัง ไงเนี่ยมากับใคร
แล้วบอกอยากจะกลับบ้านตำรวจโอ้ไม่จับหรอกเดี๋ยวให้กู้ภัยช่วยไปส่งบ้านให้

ตำรวจก็ต้องปลอบใจกันบอกไม่ได้จับใจเย็นไม่ต้องกลัว
มาเตือนว่าอย่านอนอย่างนี้ แล้วก็พาส่งบ้านเรียบร้อยนะฮะ อันตราย

ก็เตือนกันไว้นะครับ
ใครชอบทานเหล้าก็เอาให้พอเหมาะพอควร

หลานเขาทราบข่าวหลานเขาก็มารับกัน

นี่ยิ้มเลยป้า เอาที่บ้านดีกว่านะป้า